ปากกับภาคภูมิ ผมลงโทษเพื่อให้

ว่าบางเรื่องผมไม่ได้
เช่น อันตราย
ถึงชีวิต ยาเสพติด ขโมย
เงินโดยการงัดแงะ

เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องของ

เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่ผม
จะต้อง แก้ปัญหา
ให้ได้ สวัสดีครับ

วันนี้เราอยากฟังความ

ที่เกิดขึ้นกับเด็กในมูลนิธิเด็กบ้านครู

การที่เกิดขึ้นกับเด็กที่มูลนิธิของครู

ครูยุ่นแล้วครูยุ่นบอกว่าเดี๋ยว

ยุ่นได้เดี๋ยวเราจะคุยด้วยแต่จุดเริ่ม

เริ่มมาจาก

ใน บ้านครูยุ่น ว่าเด็ก

ไปร้องที่เพจที่มูลนิธิ
ส้นได้เพื่อขอความช่วยเหลือ

กันอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวรอต่อสายพูดคุย
นะฮะขอแนะนำผู้ที่มาร่วมราย

เนียมวนิชกุล แล้วก็
มีคุณเต็มซินีโสภาสม

ว่าคุณบีก็แล้วกันสวัสดี

นะฮะสวัสดีครับคุณบีเดี๋ยว

อ่า น้องตอนนี้พมดูแล

ทางเส้นได้ก่อน เป็นยัง

ฟังหน่อยก็ใน

กิจกรรมที่มูลนิธิบ้าน

เหมือนเด็กดูไม่ค่อยล่าเริงไม่สดใสแล้วก็เหมือนไม่ได้อยากร่วมกิจกรรมอะไรมาก
น้องก็เลยจัดกิจกรรมแยกเป็นกิจกรรมกลุ่มเล็กเพื่อพูดคุยกับเด็กสอบถามว่าเหมือนมันมีปัญหาอะไรมันเกิดอะไรขึ้นคือน้องเขามีความสงสัยอะค่ะ
หลังจากที่น้องได้แบ่งกลุ่มสอบถามแล้ว ก็พบว่ามันมีปัญหาเรื่อง การใช้ความรุนแรง แล้วก็เหมือนการใช้แรงงาน
น้องนักศึกษากลุ่มนี้ก็เลยร้องมาที่เพจเส้นได้ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม ค่ะ
เรื่องต้นพอเพจเส้นได้ได้รับข้อมูลปุ๊บทางเราก็ยังไม่ได้เชื่อเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยส่งทีมภาคสนามลงไปเก็บข้อมูล เราก็ไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอกลุ่มเป้าหมายจากน้องนักศึกษาค่ะ
เพราะเราอยากจะสอบถามว่ามันจริงไหมคือเราต้องเช็คข้อมูลก่อน
ทางทีมภาคสนามของเราเนี่ยก็ไป เจอพยานสองท่าน ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วก็ได้ร่วมพูดคุยสอบถามถึงเหตุการณ์ภายในบ้าน
ซึ่งพอได้พูดคุยปุ๊บปรากฏว่ามันตรงกันมันตรงกับข้อมูลที่น้องนักศึกษาที่ได้ให้เรามา
ทำให้เราเนี่ยก็เลยไปขอคำปรึกษาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ปคมและเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมค่ะ
อย่างอย่างคลิปที่ออกมาที่ปรากฏเนี่ย น้องกลุ่มนักศึกษาที่เข้ามาร้องทางเส้นได้
เขามีคลิปมาให้เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ ใช่ค่ะ
วันที่มาร้องก็เอาคลิปมาให้เลย ใช่ค่ะ
ทางเส้นได้ทางทางคุณอังสนาหรือว่าคุณเต็มศินีคุณพีรพลพอวันนั้นเห็นคลิปกันไหมที่ที่นักศึกษาเขามาร้อง
เห็นแต่แทบจะไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไง
เราเลยต้องลงภาคสนามไปสืบถามข้อเท็จจริงเราไม่ได้ถามเด็กเด็กอย่างเดียวนะคะ
เราถามคนที่อยู่รอบข้างแถวนั้นด้วย อยู่แถวแถวมูลนิธิว่าเคยอยู่แถวหรืออยู่แถวแถวที่เด็กๆไปทำงาน
ว่าเคยพบเจอเด็กมาทำงานที่นี่หรือไม่และพฤติกรรมของเจ้าของมูลนิธิเป็นอย่างไร

คือตอนที่เห็นจากตอนที่เห็นจากคลิปน่ะตอนนั้นเรา เราคิดยังไงเราคิดว่าอาจจะเป็นแค่ ครั้งเดียวครั้งหนึ่ง ของการดุดุด่าเด็กหรือว่าตีเด็ก อาจจะเป็นใช่ แบบนั้น

ขนาดพระที่อยู่มูลนิธิอยู่ติดวัดนะครับ มีรั้วกั้น ขนาดพระก็ยังเป็นคนเล่าให้ฟังด้วย

ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ในในบริเวณนั้นได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเด็กร้อง ได้ยินเสียงการดุด่าว่ากล่าว
เห็นเด็กออกมานั่งร้องไห้ข้างหน้าหรือแบบเด็กว่ายน้ำมาหามาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มันมีท่าน้ำวัดเด็กห่างประมาณสิบเมตร

เด็กว่ายน้ำจากมูลนิธิ

ตรวจสอบข้อมูลสอบถามข้อมูล

ในการที่เขาเข้าไปดูในมูลนิธินี้นะครับ

ในมาตรายี่สิบเก้าของพรบคุ้มครองเด็กเนี่ย

การกระทำที่เป็นการทำความรุนแรงของเด็กเนี่ย
สามารถไปแจ้ง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้นะครับ
เราก็ไปแจ้งพนักงานสอบสวนนะครับ ใช่ค่ะ

ซึ่งเขามีหน้าที่คุ้มครองเด็กอยู่แล้วนะครับ

พมเข้าไปได้โดยไม่ต้องมี

สามสิบ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า
เราแจ้งเพื่อให้ผู้มีหน้าที่เข้าไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือพอไปตรวจสอบแล้วพบว่ามันมันมีข้อมูลแบบเนี้ย
รวมทั้งคลิปที่เห็นที่กลุ่มนักศึกษาเขาเอามาให้เนี่ย

รู้สึกตกใจมากเลยว่า

มันดูยิ่งกว่าในคลิปอีกค่ะ ใช่ คือในคลิป
ทำอย่างเงี้ยไม่ใช่วันเดียวนะครับเขามีถูกกระทำต่อเนื่องกันมา
เป็นระยะเวลาหลายปี หลายปีเหรอใช่ค่ะ เด็กเด็กบอกว่า
ที่เรื่องแบบนี้มันไม่แดงขึ้นมาเป็นเพราะว่าเด็กในรุ่นนั้นอะ
ไม่มีโทรศัพท์เหมือนรุ่นนี้ ไม่มีโทรศัพท์ที่จะถ่ายคลิปออกมา
ออกให้ออกมาให้สังคมได้รับรู้เหมือนตอนนี้ตอนนั้นเขาเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย
เขาไม่มีโทรศัพท์ในยุคก่อนก่อนเนี่ยค่ะเราไม่มีโทรศัพ
อันนี้เป็นจากคำบอกเล่าของเด็กนะคะเด็กบอก
คือเด็กไม่มีโทรศัพท์ใช้ หรือว่าเขาไม่ให้ใช้ ใช่
เขาไม่อนุญาตให้ เขาไม่อนุญาตให้ใช้ด้วยแล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ย
เด็กก็คือการเข้าถึงทางเทคโนโลยีมันก็ไม่ได้เหมือนสมัยนี้ถูกไหมคะ อ่า
ค่ะมันก็เลยไม่มีการถ่ายคลิปออกมาให้สังคมได้รับรู้ คือคือต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่ง
ก็เหมือนกับที่ทางเส้นได้บอกว่าเห็นคลิปที่แรกยังตกใจ เพราะต้องยอมรับว่าทางครูยุ่น ใช่
คือท่านก็ ใช่ไหมต้นทุนทางสังคมหรือว่าทำงานดูแลเด็กอะไรต่างนานา คนที่มีชื่อ
แต่เอาละเราบอกเราไปตรวจสอบข้อมูลหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามคุณคุณบีหน่อย
คุณบีมีน้องอยู่ที่มูลนิธิบ้านครูยุ่นค่ะ อยู่ตั้งแต่กี่ขวบนะ สองขวบค่ะ
สองขวบจนตอนเนี้ยสิบกว่า ก็สิบกว่าปีแล้ว ไม่เขาเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลยเหรอ ใช่ค่ะ
หรือว่ายังไง คือช่วงเป็นก่อนก่อนอะใช่เขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลย
แต่ที่เด็กทุกวันนี้ที่ถ่ายคลิปออกมาได้เพราะว่าแอบใช้คือแอบคือ
บางทีที่ผู้ปกครองเอาไปให้ใช้เพราะบางทีเทคโนโลยีตอนนี้มันคือแบบ
บางทีอยากโทรหากันไลน์หากันเหมือนแบบเนี้ยค่ะ
ทุกวันนี้คือแอบใช้เพราะถ้าเกิด แล้วเขาจับเขาจับไม่ได้หรือหรือยังไงหรือ
ต้องจับไม่ได้ถ้าจับได้ก็โดนทำโทษ ใช่อ๋อแสดงว่าเขาก็ยังไม่ได้อนุญาต
โทรศัพท์ ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ก็ข้อมูลตรงกันคือถ้า
เกิดจับได้จะทุบโทรศัพท์ทิ้งแล้วก็โดนทำโทษด้วย ใช่
น้องของเราเขาบอกไหมว่า ทางทางมูลนิธิ ทางบ้านเขาเขาให้เหตุผลว่าอะไรถึงไม่ให้ใช้โทรศัพท์
เขาให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องไม่ได้บอกแต่ว่าส่วนตัวที่หนูถามเนี่ย
หนูถามจากคนที่นั่นคนที่ดูแลเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องเพศเข้ามา
ผู้หญิงอาจจะห่วงเรื่องเพศอย่างเรื่องผู้ชายอาจจะห่วงเรื่องยา
ถ้ามันมีเทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาคือคือเหมือนเขาไม่อยากให้ให้เด็กรับรู้ตรงนี้เลย
เพราะมันจะเป็นช่องทางการติดต่อที่จะให้เด็กเสียอนาคตที่เขาที่เขาบอกหนูนะคะ
อ่า คือถ้าเด็กได้ใช้โทรศัพท์เดี๋ยวผู้หญิง อาจจะไปถูกหลอกถูกหรือไปเสื่อมเสียเรื่องเพศ ค่ะ อืม
ผู้ชายเดี๋ยวถูกชักชวน ไปติดยงติดยา ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลย เด็กรุ่นก่อนหน้านี้
เขาก็เลยไม่สามารถจะถ่ายทอดอะไรออกมาได้อย่างที่เส้นได้บอก ใช่ ค่ะ ใช่
จนกระทั่งเคสล่าสุด เหตุผลนี้มันฟังไม่ขึ้นหรอกครับ
เพราะว่าเทคโนโลยีมันต้องเรียนรู้กันไป ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
การไม่ให้ใช้เทคโนโลยีเลยก็คือการปิดบังข้อมูล
วันนั้นที่กลุ่มนักศึกษาเขาเข้าไปอะ
แล้วเด็กมาบอกเขาแล้วเขาเอาคลิปให้เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง

คือทางน้องนักศึกษาเขาเขาส่งคลิปให้เราในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาค่ะ อ๋อ

เขาไปทำกิจกรรมก่อนหน้านั้นแต่เขามาส่งให้เราวันที่ยี่สิบ

มาส่งให้วันที่ยี่สิบสี่พร้อมกับวันที่มาแจ้งเรื่องเลยใช่ไหม

เดียวกันเลยคือคือแจ้งเรื่องมาก็พร้อมกับมีคลิป

โดยบอกว่าตอนที่ไปทำกิจกรรมที่นั่น
มีเด็กมาบอกอย่างนี้แล้วเด็กก็เอาคลิปมาให้ดู
ใช่คือเราก็ยังไม่ได้เชื่อว่าคลิปนี้มันเป็นที่ไหน
เราก็เลยต้องหาข้อมูลเองโดยที่แบบเป็นกลุ่ม

แล้วมันเป็นสถานที่ที่นี้จริงไหม
มันเป็นบุคคลที่น้องกล่าวอ้างถึงจริงไหม

เราไปสืบตั้งแต่วันยี่สิบสี่ถึง
วันที่สามสิบเราถึงไปแจ้งความนะครับ

ที่ทางพมก็เข้ามาทางตำรวจก็เข้ามา
ทางครูยุ่นเองเมื่อวานไปรับทราบข้อกล่าวหากับทางตำรวจนะฮะ

ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวกับสื่อมวลชนเอาไว้

หรือว่าทางพี่ของน้องที่อยู่ที่บ้านของครูยุ่น

เออมันมีเหตุผลที่มันฟังได้ไหม

เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ

มูลนิธิคุ้มครองเด็กบ้านครูยุ่น
คือแน่นอนว่ามันมีมุมมองสองฝั่งนะฮะ
แม้ว่าทางคดีความเนี่ยจะต้องดำเนินกันต่อไป

ตอนนี้คุณแก้วสันอติโพธินะครับ
ท่านเป็นประธานมูลนิธิคุ้มครองเด็กบ้านครูยุ่น

ข้ออาจารย์ฮะคือตกลงแล้วเนี่ย
ในในเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
ในมูลนิธิของครูยุ่นเนี่ย
ยังยืนยันเหมือนเดิมใช่ไหมครับว่า
มันก็เป็นไปตามปกติของการดูแลเด็กนั่นแหละ
ก็เป็นไปตามที่ให้ให้ปากคำไว้

มันเป็นการทำโทษไม่ใช่การทำร้าย

ส่วนการที่ว่าเป็นการใช้แรงงานเด็ก
อันนั้นก็เป็นเรื่องเด็กตามไปจะไปขอทำงานไป
ดีก็อยู่บ้านแล้วก็ให้ค่าขนมไป
ก็แค่นั้นมันไม่ได้ไปตั้งโรงงานค้ามนุษย์

ว่างอยากไปไปช่วยงาน

ติดต่อยาติพี่น้องอะไรไม่ได้เลย

ตื่นมาแปดโมงเช้าก็ก็ยังไม่ไปโรงเรียนไม่ยอมนอน อ่าอย่างนี้ก็ก็ต้องก็
ต้องบอกว่าอย่าอย่าให้ให้เลิกเล่น นะถ้าอยากเล่นก็จะ
ไปเล่นโรงเรียนก็เล่นอะไรก็ว่าไป นะฮะก็อย่าให้เห็น ครับ ก็แค่นั้นเองก็เป็นเรื่องของวินัยไม่ยอมไม่ยอมนอนหลับอะไรกันก็มันก็ต้องห้าม

มีโทรศัพท์มือถือได้ มีได้ไหม ไม่ได้ไปค้นไม่ได้อะไร แล้วก็อย่าอย่าให้เห็นอย่าอะไรกันจะไปพูดไปพูดข้างนอกไปเอาอย่างกัน เวลานอนก็ต้องนอนก็แค่นั้นเป็นเรื่องวินัย ไม่ไม่
ไม่ใช่ว่าห้ามมีเพื่อที่เดี๋ยวจะไปถ่ายโครงถ่ายคลิปอะไรจนกระทั่งเนี่ยล่าสุดเขาไปถ่ายคลิปแล้วเป็นข่าวขึ้นมาอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เป็นเรื่องวินัยส่วนถ่ายคลิปมันแกไปเอามาจากไหนยังไงก็ว่าไปเถอะ
อาจารย์ในคลิปเนี่ยที่อาจารย์เห็นวันแรกเลยอาจารย์รู้สึกยังไงตอนนั้นได้เห็นไหม
ไม่รู้มันก็เป็นการทำโทษ นะฮะถามว่าทำไมต้องไป ไปตีอย่างนั้น คำ ตอบก็คือเขาเคยตักเตือนไว้แล้วอืม
แล้วก็ใครมาอยู่แล้วก็จับฝึกทำสระน้ำให้แล้วก็จับฝึกหัดว่ายน้ำให้เป็นเผื่อตกเข้าไปแต่เล่นเราก็ไม่ให้เล่น
ก็ไม่เชื่อ ครูพี่เลี้ยงมาบอกให้ขึ้นก็ไม่ยอมขึ้น
แล้วที่สำคัญก็คือเอา เอาน้องที่ว่ายน้ำไม่เป็น เอาใส่เรือพาไปก็มี ครับ
ให้โดดก็มี ว่ายน้ำไม่เป็นเด็กตัวขนาดนี้นาทีเดียวก็ตายแล้ว
เป็นก็เหมือนกับ คือยุ่นเขาก็ถือว่าเขาก็เป็นเหมือนพ่อ
เขาต้องดูแลลูกครับพี่เอาพี่เอาน้องน้องว่ายน้ำไม่เป็น
ลงไปลงไปในแม่น้ำแม่กรองเป็นภาคภูมิว่าไงตีไม่ตี
อ่าคือแสดงว่าในคลิปที่ปรากฏเนี่ยเป็นกรณีเรื่องของการรุ่นพี่พาเด็กรุ่นน้องไป
ไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำอย่างเดียวเลย เออไอ้ข่าวที่ว่าไปไปเล่น กูยุ่นหวงสระ
เด็กไปเล่นในสระก็เลยเลยตี แล้วเด็กเขาก็ไปให้ปากคำกับทางอัยการทางอะไรหมดแล้ว
ก็เป็นเป็นเรื่องไปเล่น เป็นเรื่องไปเล่นในแม่น้ำไม่ใช่ในสระ
ก็พูดมากไปมันก็แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ไม่ไม่ใช่ไปเอาฟังเด็กอะไรมาก็มาพูดพูดตลอด ครับ
ก็ กระบวนการทำก็ทำงานแล้วก็ฟังกันบ้างเท่านั้นป่ะ อย่าไปแทรกอะไรมากนะ
อาจารย์แต่ว่าแต่ว่าทีมที่เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ย
เขาบอกเขาไปคุยกับ เด็กหลายคนหรือว่าเขาไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
มันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ในคลิปอาจารย์
ว่ากันมาให้เป็นเรื่องเป็นราว นะฮะแล้วก็จะไปฟังเด็กถ้า
เขาก็เข้ามาถามเขาอย่างนั้นใช่ไหม ก็คุยกันสักถามกันได้
ไม่ใช่ไอ้วิธีฟังเด็กมาแล้วเชื่อทุกอย่างเนี่ย แล้วก็เข้ามาลุยกัน
อาจารย์แล้วถ้าไม่ถ้าไม่ให้ฟังเด็กแล้วอาจารย์ให้ให้ฟังใครอะฮะอาจารย์
ก็ฟังสองฝ่ายประเด็นอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ฟังแต่เด็กแล้วก็ว่าไปเลย
สองฝ่ายก็คือต้องฟังต้องฟังครูยุ่นด้วยต้องฟังอาจารย์แก้วสรรด้วยแล้วก็เด็ก

ไม่ได้ฟังมาหมดแล้วก็แล้วก็เข้ามาแทรกหมด
แล้วถ้าเกิดมันไม่จริงแล้ว สารสั่งไม่ผิด
แต่มูลนิธิเจ๊งไปแล้วใครจะรับผิดชอบอะ
ทำไมคุณไม่ไม่ไม่ทวนความให้ชัดทั้งตำรวจทั้งพมทั้งเอ็นจี
ก็ถามได้
อยากเข้ามาเราก็เปิดให้เข้าคุยกับเด็กก็คุย
แต่เด็กพูดอะไรยังไงเออก็ถามได้ว่าจริงไม่จริง
ไม่ผ่านอันนี้ อยู่ดีก็แทรกเข้ามาจน จนเจ๊งไปเลยมันจะไปยังไงล่ะ
คืออาจารย์แก้วสรรกำลังมองว่าตามตามกระบวนการขั้นตอนเนี่ย
ควรจะมาสอบถามทางผู้ที่ดูแลมูลนิธิก่อนด้วย
ไม่ ไม่ใช่ว่ามา ถึง ไม่ถึงไม่ใช่มาถึงก็แบบโอ้พอเมามาเลย ไม่ โฆษณา ก็ ควร
ตำรวจมาเลยอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม ไม่ควรฮะไม่
ควรทำอย่างนั้นเลยเป็นกฎหมายด้วยคุณจะออกคำสั่งอะไร
ทำอะไรเนี่ยอย่างพมเนี่ย คุณก็เข้ามาได้ถามได้ นะฮะ
ตอนนี้พอเข้ามาแล้วตอนนี้ถึงถึงจะมาสอบปากคำ
เด็กเอาอายการเอานักจิตวิทยามา เพื่อเพื่อจะได้ความถามกัน
อย่างมีมีกระบวนการ ทำไมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก
ถ้าถ้าครูยุ่นเป็นอันตรายอะไรจริงคุยกันแล้วก็บอกเอ้า
ถ้าผมเป็นพมนะบอกว่าครูยุ่นหลบไปก่อน
เราจะให้คนมาดูแลแล้วเสร็จแล้ว ให้เด็กเรียนหนังสือจนจนจบก่อน
นี่กำลังจะสอบเนี่ย เด็กสี่สิบกว่าคนเนี่ยกำลังจะสอบ
แล้วคุณทำลายชีวิตอนาคตกันเนี่ย
ถ้ามันไม่จริงใครจะรับผิดชอบ

ก็เอาครูยุ่นออกไปแล้วก็ดูแล
ครูยุ่นเขาบอกกับอาจารย์ว่ายังไงบ้างครับเนี่ยหลังจากที่เกิดเรื่องนี้
งานมันหนักอยู่แล้วนะ หนักมากๆเด็กสมัยนี้ก็ดูแลยาก

ก็คงต้อง เอ๊ะอะไรกัน มันเงินบริจาคที่เคยได้พอพอมีพอได้เอามาเลี้ยงเด็กมันก็ต้องหมด อาจารย์แก้วสรรเคย
ชุบเลี้ยงไว้ก็ไม่ได้

เด็กบางคนเขาบอกบางทีเนี่ย
ครูยุ่นโมโหแล้วไปต่อยเขาปากแตกเลย
อันนี้ผมไม่เคยเนี่ยเด็กว่า
คุณก็ไปถามครูยุ่นให้ให้เป็นเรื่องเป็นราว ถามได้ตอบได้
บอกผมก่อนก็ได้อย่าทำอย่างนี้ผมก็ต้องเรียกยุ่นมาถามเฮ้ยทำจริงเปล่า
ก็ว่ากันมานี่ไม่มีอะไรฟังเด็กอย่างเดียวแล้วก็ลุยเลย
มันก็เจ๊งกันหมดสิถ้าเกิดไม่จริงเนี่ย
ถ้าเด็กตอนนี้ผมเป็นห่วงเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เรียนเลยเนี่ย
ไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลยพ่อแม่มามาตามที่ศูนย์
เราก็ตอบไม่ได้ว่าอยู่ไหน ตอนนี้มีเด็กเหลืออยู่ที่
เขาเขามาเอาไปสามระลอกเหลืออยู่สิบกว่าคนมั้ง แล้วอีกหกคนวันนี้เขาบอกขอปากคำแล้วก็ไปเราก็จัด
ให้ทุกอย่าง
ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามีผมก็จัดการ มันก็มีการลงโทษ การลงโทษกับการทำร้ายก็ไม่เหมือนกัน ถ้าตีกับทำร้ายเนี่ยเงื้อเข้าไปสุดแรงยกสูงอันนั้นทำร้าย
คุณดูไม่เป็นนะตีอย่างนั้นตีแบบนี้ตีแนวลาบอะนะ
มันเจ็บหรือเปล่า หมายถึงตีในคลิปอะเหรอ
เออดูคุณภาคภูมิดูในคลิปมันรู้เรื่องบ้าง ครับ
แต่ตีไม่ตีตีก็ตีเพื่อจะกำหลาบทั้งหมด

อืม

มีการชี้แจงมีการอธิบาย

เอาละทางคดีความก็ต้องว่ากันตามกระบวนการต่อไปเนี่ย
อาจารย์มีอะไรอยากบอกสังคมหน่อยไหมฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมูลนิธิบ้านครูยุ่น
คือผมว่ามัน
คือสังคมเราผิดเด็กที่ถูกรังแกมาเยอะ มันมันแม่เนี่ย
ลูกท้องหนึ่งก็เอามาฝากเอ้าไปท้องมาอีกท้องหนึ่งก็เอามา
ฝากสี่คน เอามาฝากหมด จนต้องบอกต้องบอกพอเหอะ จะทำ
แบบเนี้ยมันสังคมมันเด็กมันถูกรังแก่ถูกทอดทิ้ง
มันเยอะแยะ การดูแลเนี่ย ก็อย่างครูยุ่นเนี่ย
พวกผมที่เข้าไปช่วยเขาเนี่ยเขาคิดว่าเออมันเป็น
เรื่องยากถ้าทำได้จริงมันจะช่วยได้ ครับ
พอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงฮะเนี่ย ไม่
แทรกกันแบบนี้ทำงานไม่ได้หรอกเด็กพูดอะไรก็เชื่อหมด
ก็ชิบหายกันแล้วล่ะแล้วไม่รู้จะโดนอีกเมื่อไหร่
ถ้าทำงานอย่างนี้ไม่ไหวครับไม่มีใครทำได้หรอก
นิธิตรงนี้ทำมูลนิธิตรงนี้ทำยังไงต่อฮะ
อาจารย์จะไปยังไงต่อ ไม่ก็ต้องประชุมปรึกษากัน ถ้า
ผมดูครูยุ่นเขาผมเอาใจเขาใส่ใจเราผม
ผมก็บอกเจอขนาดนี้มันมันคง ก็คงไม่ไหวอะ
ถ้าโดนโดนอีกเนี่ยพูดง่ายมันเข็ดเข้าใจไหม
ถึงจะเลิกเลยเหรอฮะจะไม่ทำแล้วเหรอฮะหรือยังไง ไม่มัน
มันเข็ดอะ แล้วก็ต้องคุยที่ไหวไม่ไหวจะมีใครมาแทน
คุยกันเมื่อไหร่ฮะอาจารย์ทางมูลที่จะประชุมกันเมื่อไหร่ โอเค
ผมไม่ค่อยอยากไปแก้อะไร ฟังหูไว้หู
ได้ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะครับอาจารย์

โอกาสหน้าสอบถามใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ

เป็นประธานมูลนิธิคุ้มครองเด็กบ้านครูยุ่นนะฮะ
เดี๋ยวคงต้องขอพักสักครู่นึงช่วงหน้าเดี๋ยวขอกลับมาถามหน่อย นะ
เรื่องที่ทาง ครูยุ่นเองหรืออาจารย์แก้วสรรเขาบอกเอาไว้นะครับ
เรื่องของเพื่อนของน้องเรา เห็นเขาบอกเขากำลังกลัวกันมากเลยใช่ไหม

คุยกันต่อเลยนะฮะทางอาจารย์แก้วสรรบอกไม่อยากตอบโต้กันออกอากาศนะ
แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องเอาข้อมูลมาถามกันหน่อย
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์แก้วสรรประธานมูลนิธิคุ้มครองเด็กบ้านครูยุ่น
บอกทำไมไม่ทำตามขั้นตอน อันนี้
ทำไมไปฟังแต่เด็กฟังเด็กเสร็จปั๊บปุบปับปุบปับบุกเข้ามานู่นนี่นั่น
เอาตัวเด็กไปเลยทำไมไม่ทำตามขั้นตอนไม่ถามทางเขาบ้าง
อันนี้ต้องขอเรียนทางอาจารย์แก้วสรรแล้วก็เรียนทางคุณภาคภูมินะคะ
ทางเส้นได้ร่วมกับพมจร่วมกับทางตำรวจทำตามขั้นตอนทุกอย่างเลยค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการไปขอหมายที่ศาลก่อนเป็นหมายค้น

พอไปขอหมายค้นเนี่ยทางศาลเนี่ยชี้ให้เห็นว่าทางพมจเนี่ยมีอำนาจตามกฎหมายเลย
ที่จะเข้าไปแยกเด็กโดยไม่ต้องมีหมายค้น

เข้าไปได้เลยใช่ค่ะเราก็ไม่ได้บุกเข้าไปอีกต่างหากพอไปถึงเนี่ยทางพมจมีการโทรติดต่อครูยุ่นให้มาที่มาคุยกันที่บ้าน
โดยที่เส้นได้เนี่ยเป็นผู้สังเกตการเราไม่ได้เข้าไปด้วยซ้ำเราไม่กล้าเข้าเพราะเรารู้ว่าเราไม่มีอำนาจหน้าที่อะไรเลยมันผิดกฎหมาย
แต่ทางคุณครูเนี่ยเชิญเราเข้าบ้าน ซึ่งก็มีคลิปจากผู้หวังดีเผยแพร่ออกไปตามสื่อมากมายเลยว่าคุณครูเนี่ยมีการเชิญเราเข้าบ้านเองเชิญสื่อเข้าบ้านเอง
ฉะนั้นอะเราไม่ได้บุกรุกเข้าไปจับเด็กเลย และทางพมเนี่ยค่ะมีการพูดคุยกับเด็กโดยสหวิชาชีพ ว่าใครประสงค์ออกจากบ้าน ไม่ใช่บุกเข้าไปจับเด็กนะคะ อันนี้ต้องเรียนทางอาจารย์แก้วสรรเลย ว่าไม่ไม่มีใครทำบุกเข้าไปจับเด็กแน่นอน
เข้าไปนะครับเราสังเกตการณ์อยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้เข้าไปนะครับ
แล้วก็พมเขาก็ไปสัมภาษณ์เด็กเอาเอง แล้วก็ใครประสงค์อยู่ใครไม่อยู่
พมเป็นคนบันทึกปากคำทั้งหมดเลย เป็นอำนาจของพมอยู่แล้วที่จะคุ้มครองเด็ก ค่ะ
ที่โดนทำร้ายเขาต้องเอาไปคุ้มครองก่อนตามกฎหมายนะครับ ค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปเราได้มีการประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและพมก่อนเข้าไปอยู่แล้ว
ทางพมยังบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะบอกว่าขอให้ตำรวจนำเข้าไป
แสดงว่าถ้าฟังจากทางเส้นได้เนี่ยตามกระบวนการขั้นตอนนี่คือช่วงของการคุ้มครองเด็ก
ใช่ไหม เอาละคดีจะผิดจะถูกอะไรยังไงว่าไปตามกระบวนการ ใช่ค่ะ ใช่
ใครถูกกล่าวหาถูกแจ้งข้อกล่าวหา ก็ต่อสู้ปฏิเสธกันไป
แต่ตอนนี้ ต้องไปคุ้มครองเด็กก็คือเอาเด็กมาอยู่ในความดูแลของทาง พมก่อน พมใช่
ออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นก่อน ใช่ครับ ค่ะและต้องเรียนอีกเรื่องหนึ่งที่ทางอาจารย์แก้วสรรบอกว่า
ไม่มีใครทราบเลยว่าเด็กอยู่ที่ไหนแต่เด็กจะได้รับการคุ้มครองและไม่เสียการเรียนแน่นอน
อันนี้เป็นสวัสดิภาพของเด็กค่ะที่ต้องปกป้อง
ทางเรายังไม่รู้เลยว่า ทางเรายังไม่ทราบเลย

ของเขาคือพวกเราเนี่ยไม่สามารถไปแยกตัวเด็กมาแล้วเอาไปซ่อนไปอะไรเราทำไม่ได้ค่ะไม่มีทางเลย
แล้วญาติพี่น้องของเด็กเขาพอเขารู้ข่าวเข้ามาที่บ้าน ครูยุ่นแล้วมาตามหาลูกหลานเขาไม่เจอ

เขาบอกว่าตอนนี้น้องอะอยู่ในความดูแลคือตอนนี้ขอขอขอให้น้องอยู่ตรงนี้ก่อน อ่า ค่ะ อื ม
บอกว่าผู้ปกครองไม่ต้องห่วงเพราะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติมันเจ็บตรงนี้แล้วอะ
จะติดต่อกลับไปว่าหาผู้ปกครอง แต่ว่าคือไม่ต้องห่วงเลยว่าเรื่องอะไรคือเราดูแลน้องอย่างดีคือมันเป็นสิทธิของของของขององค์กรเขาละค่ะ
ตอนที่เห็นคลิปที่ปรากฏเป็นข่าวมาเนี่ยในฐานะที่ที่น้องของเราอะ ค่ะ
มาอยู่ในมูลนิธิ ที่เขาดูแลอยู่เนี่ย ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไง เออพอเห็นคลิปแล้วเรารู้สึกยังไงเราที่เห็นคลิปใช่ไหม
ก็ตอนแรกมันก็ตกใจมันก็ตกใจเพราะว่าจากที่เราอะไปแบบไปมาหาสู่หาน้อง
ก็มองว่ามูลนิธินี้คือโอเคสำหรับเราเราคิดว่าเออมันดูเหมือนกับว่า
มันดูอบอุ่นเบื้องหน้ามันดูอบอุ่นเหมือนแบบมันดูแต่พอเราได้ฟัง
ฟังเด็กคือน้องเราเนี่ยแหละฟังฟังฟังน้องฟังอะไรฟังก็
ก็แอบตกใจอยู่แต่ว่าไม่คิดว่ามันมันจะเป็นคลิปออกมาแบบแบบนี้ค่ะอ่า
เชื่อไหมว่ามันมันมีการทำอะไรที่มันมากกว่าในคลิปที่เห็น เชื่อค่ะ
เราได้ข้อมูลมาว่ายังไงบ้าง ใช่ข้อมูลคือเพื่อนของน้องของของ
ของน้องหนูเนี่ยคือเขาเขาได้ข้อมูลมาคือการลงโทษเด็กอะ
มันไม่ได้มีแค่ตีอย่างเดียวอาจจะมีการทำร้ายถึงกับเลือดตกยางออก
ก็คืออาจจะต่อยปากแล้วก็จับกดน้ำค่ะ จับกดน้ำด้วยเหรอ ต่อยปากด้วยเหรอ
ทางเส้นได้ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้เหมือนกัน อันนี้คือทำผิดอะไร ทำผิดอะไร
อันนี้เราไม่ทราบว่าสาเหตุความผิดคืออะไรเพียงแต่ว่าเด็กบอกว่า
เคยมีกรณี แต่ฟังจากสบทก็คือบอกว่า แอบไปเล่นน้ำนะฮะ
แอบไปเล่นน้ำซึ่ง ซึ่งน้ำในคลองน่ะเป็นน้ำที่เชี่ยวมากแล้วก็ไม่มีเรือนะครับ
มูลนิธินี่ไม่มีเรือจะบอกไปเล่นน้ำในคลองไม่ใช่ครับ
ผมว่าไปเล่นน้ำในสระมากกว่า แต่น้องเราน้องเราไม่น้องเราไม่เคยโดนใช่ไหม
แต่ว่ามีมีเพื่อนเพื่อนใช่เพื่อนเพื่อนที่โดนค่ะ
ตอนนี้น้องเขาตัดสินใจเขาออกมาก่อนแล้ว ใช่ค่ะ เพราะเหมือนค่ะ
เขาเต็มใจที่จะออกไปอืมด้วยแต่ถ้าถ้าถามว่าตอนตอนที่น้องยังเล็กเล็ก
อาจจะมีโดนไหมหนูไม่แน่ใจนะในส่วนของตรงเนี้ย
ว่าว่าเขามีโดนไหมแต่คือเห็นที่เขาบอกว่าผู้หญิงคือโตแล้ว
เขาจะไม่ไม่ค่อยตีหรือจะอาจจะเป็นคำพูดคืออาจจะมีว่ากล่าวอย่างเงี้ย
แต่อาจจะไม่ได้ลงไม้ลงมืออย่างแบบเด็กผู้ชายค่ะ คือคลิปที่ออกมาเนี่ย
มันก็ที่เป็นข่าวนะที่เขาไปให้น้องนักศึกษาแล้วก็ขอความช่วยเหลือเนี่ย
ก็แน่นอนว่าก็ต้องเป็นเด็กเด็กที่อยู่ที่อยู่แถวนั้นนั่นแหละ ค่ะ
ที่เขาบันทึกคลิปเอาไว้เห็นบีบอกว่าในกลุ่มเด็กเด็กเนี่ย
เขาคุยกันเนี่ยค่ะเขาบอกเขาเป็นห่วงเพื่อนคนนั้นมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องน้องเขาเหมือนกับว่า เขาคิดว่าแบบว่า
อ่าเหมือนโดนเพื่อนว่าว่าหักหลังคุณครูยุ่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
คือแบบอ่า ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไป
เผยแพร่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบเขาก็เครียดแบบว่า
ทำไมถึงหักหลังเพราะครูยุ่นเลี้ยงมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
แบบทำไมถึงหักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาก็ค่อนข้างที่จะกลัวด้วย
เขาก็เขาน้องคนนั้นเขาก็คงมีการถามพวกเพื่อนเพื่อนว่า
เราทำถูกต้องไหมทำถูกต้องไหมทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาจะไปถามเพื่อนตลอดว่า เฮ้ยที่เราถ่ายคลิป ใช่
เราทำถูกไหมเนี่ย กลายเป็นว่าเราใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่า เราไปทำร้ายครูหรือเปล่าเราไปหักหลังครูหรือเปล่า
มีสองสองฝั่งที่แบ่งแยกกันว่าแบบว่าทำถูกแล้วคือเหมือนทำถูกแล้ว
อาจจะเห็นไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่บางกลุ่มก็คือคิดว่าแบบ
ทำไมทำแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ เอาจริงจริงแล้วในช่วงเวลาที่
ที่น้องเราอยู่ที่บ้านครูยุ่นอะ ค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่การเรียนหนังสืออาหารการ
กินอะไรพวกนี้ ค่อนข้างที่รู้มาเพราะว่าหนูก็เพิ่งจะได้ช่วงหลังหลังเนี่ย
จะได้มาติดต่อน้องเพราะว่าเพิ่งจะได้มาแบบว่ามาไปหาน้องอ่าอ่า
ก็น้องบอกว่าบางวันเนี่ยกินข้าววันละมื้อ มื้อหนึ่งก็คือถ้าเช้าไม่ได้กิน
ก็ไปกินเที่ยงแต่ถ้าเที่ยงไม่ได้กินก็ไปกินเย็นค่ะแล้ว กินข้าววันละมื้อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็คือที่นู่นอะ หนูที่หนูไปนะมันไม่ได้มีแม่ครัว
มันไม่ได้มีผู้ใหญ่ที่แบบว่าคอยทำกับข้าวให้เด็ก
ส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นปลากระป๋องมาม่าคือเด็กต้องทำกันเองอะค่ะ
ไม่มีโรงครัว ใช่ค่ะมันไม่ได้มีผู้ใหญ่แบบมาทำผัดกับข้าว
หากับข้าวมาแล้วแบบว่ามันไม่ใช่คือเด็กต้องหากินเอาเอง
คือเหมือนอาจจะเป็นเด็กโตที่นั่นที่เขาทำกับข้าวให้แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ
เด็กโตก็ดูแลเด็กเล็กไปใช่ทำกับข้าวทำอะไรดูแล
แล้วก็เลี้ยงเด็กโตก็มีเลี้ยงน้อง
เลี้ยงเด็กที่แบบว่ายังแบบเล็กเล็กอยู่อะค่ะอ่า
คือเด็กที่อายุเขาตั้งแต่ แรกเกิดจนถึง ยี่สิบ ก็มี ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เด็กโตก็ดูแลเด็กเล็ก บาง คนก็ ใช่ใช่ เหมือนไปเป็นพี่เลี้ยงใช่ค่ะ
แม่ เหมือนเลี้ยงกันเองอะค่ะเพราะว่าที่จากที่หนูไปอะ
คือหนูไม่เคยเจอไม่อันนี้ขอพูดเลยนะไม่เคยเจอคุณครูเลย
นอกจากต้องโทรไปบางทีโทรไปอย่างเงี้ยเรามาไกล อืม
ก็ไม่ให้ไม่ให้เยี่ยมไม่คือไม่ให้เข้าไปเยี่ยม
คือก็ไล่กลับบ้าน อ่า ได้เยี่ยมอยู่ครั้งเดียว
ตลอดสิบกว่าปีที่ ผ่านมา ได้ได้ได้พาน้อง กลับบ้านรอบเดียวคือ พัก ใช่ค่ะ

แล้วก็มาเป็นข่าวนี่แหละก็เลยน้องก็เลยมีเจ้าหน้าที่
รับไปดูแล อะเดี๋ยวเดี๋ยวขอทางนี้หน่อย ใช่ค่ะ
เวลาผมจะหมดแม่ คือเนี่ย เอาเอาจริงจริงนะ
อีกมุมนึงเนี่ยก็มีคนเขาบอกเขาก็ถามว่าเอาตกลงแล้วเด็ก
โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเด็กเกเรจริงอย่างที่ครูยุ่นเขาบอกอะ
ไม่ให้ตีไม่ให้อบรมไม่ให้สั่งสอนเลยเหรอแล้วจะให้เขาทำยังไง
จริงจริงนะคะเราก็เป็นแม่ที่มีลูกเหมือนกันอืม
ถ้าเกิดสมมุติอาจารยิ่งเป็นคนร่างพรบเด็กขึ้นมาเองเนี่ย
จริงการที่จะสอนเด็กไม่ใช่การใช้ความรุนแรงโต้ตอบนะคะ
แล้วถ้าเกิดเราได้เห็นคลิปกันเนี่ยการที่ครูตีเนี่ย
ครูไม่ได้ตีไปด้วย ความรักนะคะ การที่ครูตีไปแล้วใช้คำหยาบคายด่าเด็กไปอะ
ดิฉันมองไม่ทราบเลยว่ามันจะทำให้เด็กรู้สึกสำนึกหรือรู้สึกดีขึ้นตรงไหน
บางคนอาจจะบอกว่าเอาในคลิปไม่เห็นตีแรงเลยก็
ท่อนเหล็กนะคะเป็นการใช้ท่อนเหล็กตีนะคะ ท่อนเหล็กค่ะ นั่นคือท่อนเหล็ก
แล้วก็ไม่ใช่ตีเฉยเฉยนะครับปากสะบดไปแล้วก็ ใช่ค่ะ
พูดถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ ของเด็ก เกิดมาชั่วอย่างเงี้ยดี เอ็น เอ ชั่ว
มันไม่ใช่นะครับ มันมันไม่ใช่ตีด้วยความรักนะคะ
ถ้าเกิดคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะทราบเลยว่า เราเนี่ยต้องให้ความรักลูกมากที่สุด
ถึงจะเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ค่ะเราควรสร้างมาตรฐานสังคมใหม่นะคะ
ว่าการตีเด็กไม่ใช่การสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดีนะคะ
การใช้ความรุนแรงสั่งสอนเขาก็จะตอบโต้ด้วยความรุนแรง
สิ่งที่ครูยุ่นชี้แจงมาอย่างเรื่องใช้แรงงานเด็กเขาไม่ได้ใช้แรงงานเด็กนะ
เด็กตามไปทำงานเอง แต่วันที่เราไปช่วยเนี่ยค่ะ
วันที่เราไปช่วยพร้อมกับพมเนี่ยค่ะมีเด็กหนึ่งในคนที่ถูกใช้แรงงาน
ขอออกด้วยตัวเอง ใช่ค่ะ ขอออกขอออกมากับทางพม.
กับเจ้าหน้าที่ กับเจ้าหน้าที่ถ้าเขาพอใจในรายได้ที่เขารับ
หรือว่าพอใจที่จะถูกใช้แรงงานทำไมเขาเป็นกลุ่มแรกเลยที่ขอออก
เขาเป็นคนหนึ่งในกลุ่มแรกเลยที่ขอออก และต้องชี้แจงอีกนะคะ
ในคลิปที่ถูกตีนะคะกับเด็กที่ขอออกชุดแรกแปดคนเนี่ย
เป็นคนละกลุ่มกันเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่เด็กแค่
แค่ในคลิปนี้นะใช่มีปัญหาคือเด็กในคลิปที่มีปัญหา
ตอนนั้นนะคะคือเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ทันได้สอบสวนอืม
ในคลิปที่มีปัญหาแปดคนนั้นยังไม่ได้ออกในวันแรก
แต่เด็กที่ออกในวันแรกไม่มีใครอยู่ในคลิปนั้นเลยค่ะ
ในกรณี ในกรณีตรงเนี้ยถือว่าทางเส้นได้ตอนนี้ เป็นกรณีอื่นอื่น
หน้าที่หรือว่ายังยังต้องไปช่วยเหลือประสานอะไรยังไงต่อ
ตอนนี้เราก็คือ หรือว่าเป็นทางตำรวจล่ะ
เป็นทาง พม พมกับตำรวจแล้วครับ เราก็มีหน้าที่ที่ ใช่ ค่ะจริงๆเราจบ
ชี้ให้เห็นว่ามีการกระทำผิดเกิดขึ้นเราต้องการที่จะคุ้มครองเด็กที่ถูกกระทำออกมาก่อน ครับ
ส่วนการเอาเด็กไปคุ้มครองเป็นหน้าที่ของพมอยู่แล้วครับไม่เป็นหน้าที่ของเราครับ
ที่เหลือก็ใครที่ถูกกล่าวหาหรือว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็ชี้แจงกันไป ใช่
ส่วนน้อง ตอนนี้ก็รับมาโดยเจ้าหน้าที่ พาไปดูแลแล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้อมูลตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราพยายามฟังทุกฝั่งแล้วนะฮะ
แล้วก็ทางฝั่งของครูยุ่นท่านชี้แจงไปแล้วเราติดต่อไปแล้วนะครับ
แต่ว่าให้อาจารย์แก้วสรรได้ตอบแทนนะครับแล้ววันนี้ก็ได้ฟังทั้งสองข้างนะฮะ
ขอบคุณทุกท่านจริงนะครับขอบคุณทางเส้นได้นะครับขอบคุณทางคุณบีด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิกลับมาพบกันอีกครั้งวันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี